ท่านผู้ชมครับหลังจากที่วันนี้โหวตกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยที่ประชุมรัฐสภา
แล้วดูหน่อยนะฮะว่าปฏิกิริยาหลังจากนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างแพทย์หญิง
คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งงดออกเสียงนะฮะได้โพสต์
ไอจีส่วนตัวนะครับ บอกระหว่างเตรียมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
คุณหญิงหมอโพสต์ในไอจีนะครับบอกว่าในที่สุด
ก็ไม่มีคำอธิบายว่าทำไมต้องแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
แต่ยิ่งชัดเจนว่ายืนยันจะแก้ไขแน่นอนที่สำคัญพรรคต่างๆที่ทำข้อตกลงร่วมกัน
ก็ยอมให้พักก้าวไกลเสนอแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองได้
การเมืองไทยเป็นเช่นนี้หมอจึงได้คำตอบว่า
ปิดสวิตช์ตามหลักการเดิมและปิดตลอดไปจนกว่าจะหมดวาระ
ก็คือจะไม่ออกเสียงก็คืองดออกเสียงนะฮะเหลืออีกหนึ่งปีนะครับ
นอกจากนี้นะครับคุณหญิงหมอพรทิพย์นะครับยังโพสต์ต่อนะครับบอกว่าหน้าที่ของทุกคน
รวมทั้งสวก็คือหน้าที่รักษาชาติ
หากอ้างประชาธิปไตยอ้างเสียงสนับสนุน สิบสี่ ล้านเสียง
ว่า ต้องรักษาประชาธิปไตยแต่ชาติจะล่มสลายคงไม่สามารถปล่อยได้
แต่ทั้งนี้ในการขานชื่อเพื่อโหวตนายก แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ก็ได้ลงเสียงในการงดออกเสียงนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ นางประภาสีสุฉันทบุตรนะฮะ
สว ที่เป็นสมาชิกรัฐสภาลำดับที่สามร้อย
ก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เหมือนกันนะคะหลังจากช่วงที่ขานรายชื่อเพื่อให้ลงคะแนน
แต่ไม่ได้ยินเสียงในที่ประชุมจนตอนแรกคนก็ตกออกตกใจว่าเอ๊ะหายไปไหนใช่ไหมคะ ครับ
เจ้าตัวก็โพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงแบบนี้ค่ะว่า
เรียนทุกท่านที่คอยเฝ้าดูการออกเสียงช่วงที่ดิฉันจะต้องกล่าวเห็นชอบ
เครื่องเสียงตรงที่ดิฉันนั่งมันมีปัญหากดแล้วก็ไม่มีเสียง
พอสมาชิกทุกท่านออกเสียงครบแล้วประธานก็เลยอนุญาตให้ไปยืนหน้าบันลัง
แล้วกล่าวคำออกเสียงใหม่ดิฉันลงมติเห็นชอบ
การลงคะแนนเสียงในสภาเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ค่ะถ้ามีปัญหาใดต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สภา
เพื่อเรียนท่านประธานสภาเพื่อขอลงมติใหม่ท่านประธานพูดดีมาก
ท่านบอกว่าเป็นการทดสอบเครื่องเทคโนโลยีในห้องประชุมสภา

ครับ คุณจตุรนฉายแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ
ทวิตข้อความเหมือนกันนะครับบอกผลการลงมติออกมาอย่างนี้
มีความหมายว่าสวที่มาจากการแต่งตั้งได้หักล้างเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
ด้วยการงดออกเสียงกลไกในการสืบทอดอำนาจที่พลเอกประยุทธ์กับพวกสร้างไว้
ได้แสดงอิทธิฤทธิ์อีกครั้งจากการลงมติเลือกนายกในปีหกสอง
พิสูจน์ว่าผู้ที่ตัดสินว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ หาใช่ประชาชนไม่
แต่เป็นสวที่มาจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์ซึ่งได้อำนาจมาจากการรัฐประหาร
แล้วก็ติดแฮชแท็กเยอะเลยนะฮะ คุณจตุรนต์ติดแฮชแท็กนะฮะ ค่ะ
โหวตนายกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบประชุมรัฐสภา
ส่วนศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุก็โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะว่า
การงดออกเสียงมีผลทางกฎหมายเท่ากับไม่เห็นชอบนั่นเอง แต่พูดให้สวยๆไปอย่างนั้น
นี่แล้วก็เป็นภาพอิโมจิใส่แว่นแล้วก็ยิ้มมุมปากนิด
มีรองศาสตราจารย์ดรเจษดาค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ครับ อาจารย์เจต
โพสต์หลังดูการโหวตเลือกนายกบอกเตรียมลุ้นแผนสอง
เสนอชื่อคุณเศรษฐาหรือคุณอุ้งอิงเพื่อไทยได้เลยครับ
ปลบอกแล้วว่าที่เร่งรีบยื่นคดีคุณพิธาทั้งคดีซุกหุ้นและคดีแก้ หนึ่งหนึ่งสอง
ก็เป็นแผนหาข้ออ้างให้งดออกเสียงนั่นแหละครับ
นอกจากนี้ยังโพสต์ข้อความแนวคำถามและคำตอบที่หลายคนสงสัยเขียนว่า
คุณเอบอกว่าทำไมเสียงของสวแค่ไม่กี่ร้อยคนถึงได้ใหญ่กว่าประชาชนเป็นล้านคนล่ะครับ
คุณพอตอบว่า เพราะมีคนหลายล้านคนไปลงมติรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้และคำถามพ่วงครับ อืม
ขณะที่ทางซี่ของดารานักแสดงนะครับ ดูนักแสดงสาวนะฮะ คุณโฟกัสจิรกุล

นี่ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ออกมาคอเอาท์บ่อยใช่ไหม
บอกว่าบางคนแก่แล้วแก่เลยแก่แล้วไม่มีคนเคารพแก่แล้วตายอย่างโดดเดี่ยว
บอกว่าเราเป็นแค่ประชาชนที่ไม่รู้เพียงแต่เราอยากเปลี่ยน
แต่สุดท้ายก็ต้องไม่รู้ต่อไปและเป็นภาพเหม่อมองท้องฟ้าสีส้มอมเหลือง
ก่อนหน้านี้ก็มีโพสต์ระบุเหมือนกันนะคะว่า ตัดจากคะแนนงดออกเสียงแล้วลดเป้า สามร้อยเจ็ดสิบหก ลงมาได้ไหม
มันบ่ยุติธรรมว่ะเอาจุ่มเจริญศิลป์มาเป็นก็ได้
งดออกเสียง จะแม่นมานั่งเปลืองกาแฟเพิ่นเนาะ
งดออกเสียงแต่ก็มานั่งเปลืองกาแฟคนอื่นเขาอย่างนี้เหรอแปลถูกไหม
ก็คงจะหมายถึงว่ามันก็พอไม่ได้ออกเสียงก็เหมือนกับไม่ได้ใช้สิทธิ์ ใช่ไหมงดออกเสียง
ก็คือมันไม่ไปทางใดทางหนึ่งอะไม่เป็น มันก็เลย มาดื่มกาแฟแล้วเปลืองกาแฟหรือเปล่า มาทำไมอย่างเงี้ยเหรอ

ผู้ชมครับดูท่าทีของพักเก้าไกลหน่อยนะฮะ